คุณผู้ชมครับหลังจากมีคลิปนะฮะที่อ้างว่าเป็นปลัดอบตแห่งหนึ่งที่นางรอง
นั่งดื่มเหล้าอยู่กับข้าราชการด้วยกันในสำนักงาน เนี่ยครับคลิปนี้ฮะ อืม
ล่าสุดนะครับเจ้าตัวออกมาชี้แจงแล้วนะอ้าวเดี๋ยวฟังเขาหน่อย
หลังจากเพจอีซ้อขยี้ข่าวครับเอาภาพผู้ชายใส่ชุดข้าราชการ สามสี่ คนเนี่ยนะฮะ
นั่งล้อมวงกันบนโต๊ะมีขวดเหล้ามีแก้วเหล้าวางอยู่พร้อมข้อความว่า
จับกลุ่มดื่มแอลกอฮอล์ในสถานที่ราชการเป็นถึงท่านประหลัด
ซึ่งในฐานะผู้นำชุมชนควรเป็นแบบอย่างที่ดีไม่ใช่มานั่งหลบมุมเมาแอแบบนี้ไม่ไหวนะ
พิกัดจังหวัดบุรีรำล่าสุดครับผู้สื่อข่าวนะครับ
ไปเจอท่านประหลัดอบตคนนี้แล้วคือนายไวโรธศรีทัศน์ประหลัดอบตสะดาว
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำท่านชี้แจงบอกว่าภาพที่เห็นน่ะเขาจริง
แล้วขวดเครื่องดื่มก็เป็นสุราจริงซึ่งสมาชิกอบตเป็นคนถือมา
แต่เขาเนี่ยไม่ได้ดื่มดื่มน้ำเปล่าเท่านั้นซึ่งหากดูจากภาพจะมีขวดน้ำเปล่า
วางอยู่ข้างเขานี่นี่เราเราทำลูกศรนำสายตาให้ดูนะครับ
โดยประหลัดอบตสะดาวเนี่ยเล่าอีกบอกว่าการนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้ามา
ตั้งในสถานที่ราชการตามระเบียบถือว่าผิดแต่ในทางปฏิบัติก็ไม่สามารถห้ามบุคคลเหล่านั้นได้
พร้อมทั้งยืนยันว่าไม่ได้ดื่มย้ำว่าไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ส่วนภาพที่ออกไป
น่าจะเป็นฝีมือของคนที่ไม่หวังดีและไม่พอใจท่านเป็นการส่วนตัวฮะ มาติดต่อราชการแล้วก็เขาก็ถือ เครื่องดื่มมาซึ่งเป็นตามระเบียบ ถึงตามมาเขาเรียกอะไรฮะ ตามภาษาชาวบ้านนะฮะเขาก็ถือมาแต่ว่าผมก็นั่งดื่มน้ำเปล่าเพราะว่าเราก็เป็นถึงหน้าส่วนราชการเราก็ต้องระมัดระวังตัวเองเหมือนกัน